ของหมอเหมียวหมอเหมียวคือใคร หมอเหมียวคือคนดูดวง ดูดวงเหรอ
แล้วหมอเหมียวดูดวงแม่นด้วยพี่เบิร์ต แม่นจนทำให้ชาวบ้านหลายๆคนชนะคดี เหรอ
แต่เอ๊ะเป็นเพราะว่าแม่นเกินไปหรือเปล่าเลยมีคนร้ายบุกมา
แล้วก็มาทำร้ายหมอเหมียวถึงสำนักเลย แล้วมันมีประโยคเก่านะก่อลองดูค่ะฮะ
นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเนี่ยนะคะคือพอใครเห็นเหตุการณ์นี้
ก็จะบอกว่านี่เข้ามามาก่อ
ใช่แล้วนั่นถอยรถออกไปแบบอย่างเร็วอย่างไวคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคนร้ายมากันสามคนแล้วเมื่อกี้เนี่ยดู

แล้วก็มีข้าวของในบ้านโอ้ยขโมยอะไรไปบ้างอะ

ขโมยมือถือไปด้วยแล้วก็ขับรถเก๋งหนีค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะพอมันเกิดขึ้น
ช่วงเย็นเนี่ยนักข่าวของเราค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของหมอเหมียวหน่อย
อยู่ที่ตลาดอยู่ที่ดอนตูมนครปฐมค่ะ
พอไปถึงปั๊บ บ้านปิดเงียบเลย

รูปปั้นสฟิงค์ หุ่นปั้นอียิปต์โบราณต่างอืม
แล้วอะเนี่ยล็อกกุญแจแบบนี้นะ
พอเห็นว่าสำนักล็อกใช่ไหม
เอาทำยังไงบ้านล็อกอย่างนี้ทำไง

อยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว

แต่ว่าทุกวันพระเนี่ยนะหมอเหมียวจะใส่ชุดขาว
แล้วลูกศิษย์เข้าออกบ้านหลังนี้ประจำเลย
ลูกศิษย์ก็จะบอกว่ามาดูดวงกับหมอเหมียว

แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยคนมาที่บ้านหลายคน

เนื่องจากบ้านของหมอเหมียวเนี่ยคือเขาโดนร้อง

นั่นแหละโดนร้องเรียนการตั้งหุ่นปั้น

ตั้งออกมาหน้าบ้านนี่แหละ
แล้วพอตอนเย็นเนี่ยเห็นรถเก๋งของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขับมามาจอดหน้าบ้านของหมอเหมียวเลย
แล้วนี่นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดป๊าบขับรถมาจอดละ
อะทีนี้ ผู้ชายสามคนลงมาจากรถ
แล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายหมอเหมียว
แล้วก็มีเสียงเอะอะโวยวายเสียงดังเลยค่ะ

วิ่งออกมาขึ้นรถเก่งแล้วก็ขับหนีไป
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
คือมีคนมาถามมาถามคุณป้าเมื่อกี้ที่เราไปสัมภาษณ์
มาถามว่าบ้านหมอดูไปทางไหน
ป้าก็อ้าวก็คงจะมาดูดวงแหละก็ชี้ไป

อ้าว เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเรื่องอื่นเหรอ
เป็นเรื่องกู้หนี้ยืมสินเหรอนักข่าวเราก็ถามไงมันเป็นไปได้ไหม
คุณป้ามองว่าถ้าเกิดแบบเหมือนกับมาทวงหนี้
ป้าบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเอาจริงบ้านนี้
เขาก็เป็นคนที่มีกระตังมีฐานะค่ะ
ทีนี้พอเราคุยกับเพื่อนบ้านแล้วเราก็ต้องคุยกับตำรวจ
ถามเกี่ยวกับความคืบหน้าทางคดีหน่อยค่ะ
ไปถามตำรวจที่สพดอนตูมนครปฐมเนี่ยนะคะบอกว่าอ๋อหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะ

ก็หมอเหมียวนี่แหละให้ปากคำกับตำรวจ
คือหมอเหมียวเคยไปช่วยชาวบ้านโดยการดูดวง
หลาย ๆ คดีเวลาที่ชาวบ้านเขาทุกข์ใจใช่ไหม
เหมียวคดีนี้ฉันจะชนะไหม เอออยากรู้

ถูกต้องหมอเหมียวก็จะดูให้
ทีนี้พอดูดวงช่วยเหลือแนะนำไปอ่าคดีนี้ชนะแน่เลยอะ
ทีนี้พอมันออกมาเป็นแบบนั้นจริง
ก็อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่พอใจ
บางคนแล้วกันบางคนไม่พอใจ
อันนี้มันเป็นข้อสันนิษฐานเฉยค่ะคุณผู้ชม

พยานแวดล้อมแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดด้วย

ถอยหลังออกไปแบบไวเนี่ยนะ
แล้วมากันสามคนอาจจะได้จับตัวมาดำเนินคดี

ไม่พอใจหมอดูจากการทำนายว่า

เออ แต่ถามว่าไอ้

นะครับ อ้าวลองดูความคืบหน้ากัน ค่ะ